ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศยังร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มนักศึกษาคาทอลิกไทยและคริสตชนไทย
กรุงโรมประเทศอิตาลีได้จัดพิธีมิสซาขึ้นที่วัดน้อย
ซึ่งเป็นพิธีบูชาขอบพระคุณของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพระพิสุขสงฆ์จำนวนเก้ารูปเข้าร่วมในพิธี
บาทหลวงเอกรัฐหอมประทุมประธานในพิธีได้กล่าวแสดงความอาลัยถวาย
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่าเราควรน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์
ใส่กล้าวใส่กระหม่อมปฏิบัติใช้ไปตลอดชีวิต
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่ในเมืองรองคาเดจังหวัดเรวิโซประเทศอิตาลี
นายธนาเวสโกสิตเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโรม
เป็นประธานในพิธีทอดกระถิ่นพระราชทาน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนที่จังหวัดริเอติประเทศอิตาลี นายสมพงษ์นิ่มเชื้อ อัครราชทูตฝ่ายเกษตร
เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่ากฐินสามัคคี
และพิธียกเจดีอุโบสถที่วัดสันตจิตาราม
โดยมีชาวไทยและชาวอิตาลีกว่า ห้าร้อย คน
เดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในขณะที่ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโรม
ได้ขยายเวลาลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ส่วนชาวไทยในประเทศบาเรนและชาวต่างชาติ
ได้เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงมานามา ประเทศบาเรน

ซึ่งทางสถานทูตจะเปิดให้ประชาชนได้ร่วมลงนามทุกวัน
ไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
และเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยไม่มีกำหนดสิ้นสุด
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโดฮาจัดพิธีสวดมนต์และนั่งสมาธิ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล

โดยมีนายสุนทรชัยยินดีภูมิ
เอกอัครราชทูตไทยในกรุงโดฮา
ข้าราชการและครอบครัว พร้อมด้วยประชาชนชาวไทยในประเทศกาตาร์รวมกว่า เก้าสิบ คน
ได้เดินทางไปร่วมพิธีพร้อมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้
และจะเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามแสดงความอาลัยได้ทุกวัน
ทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา
และเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนที่ประเทศมาเลเซียประชาชนในรัฐกลันตันและรัฐรังกานู
ทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียรวมถึงชาวต่างชาติ
ตลอดจนชาวไทยจากจังหวัดนราธิวาสยังคงหลั่งไหลเดินทาง
ไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานกงศูนย์ใหญ่อย่างต่อเนื่องซึ่งจะเปิดให้ลงนามได้จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
โดยตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นมามีผู้ลงนามรวมกว่า เจ็ดร้อย คน